ที่จังหวัดสงขลานะครับแม่ค้าขายก๋วยจั๊บ ใจเด็ด
ครับคนร้ายชักปืนมาเธอเอามีดเอ้ยเธอเอามือเนี่ย
กำปากกระบอกปืนเอาไว้ปืนลั่น โดนนิ้วนางฮะ อืม
ได้รับบาดเจ็บไปเลย นี่คือร้านขายก๋วยจั๊บหลังตลาด
คลองแงะครับตะบนพังลาอำเภอสะดาวเลือดเต็มพื้นเลย
คนเจ็บคือนางสาววิพาอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของร้านนะ
ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่นิ้วนางข้างขวาครับ คุณวิภา
เนี่ยบอกเตรียมของจะเปิดร้านสักพักมีผู้ชายคนหนึ่ง
อายุน่าจะห้าสิบกว่าเดินเข้ามาหาเธอที่ร้าน
นะครับแล้วจังหวะนั้นอีท่าไหนไม่รู้ชักปืนออกมานี่
คุณผู้ชมดูวงจรปิด มาแล้วฮะ ชักปืนออกมาคุณลุง
นั้นชักปืนมาเธอเอามือกำปากกระบอกปืนเอาไว้
ปืนลั่นหนึ่งนัดนะครับโดนนิ้วนางข้างขวาแล้วมีเศษ
กระสุนเนี่ยกระเด็นเข้าหน้าอกด้วยนะแต่ดีไม่ทะลุ
ครับ นางสาววิพาบอกว่าเธอกำลังมีปัญหากับลูกหนี้รายหนึ่ง
อยู่แต่ยังไม่แน่ชัดว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่า ตำรวจเอา
หลักฐานสำคัญภาพจากกล้องวงจรปิดในตอนเกิดเหตุ
นะครับ คือนายวิชยุทธสุทธิศักดิ์ภักดี หรือว่าเฮีย
ชัยอายุห้าสิบสี่มาดักรอที่ร้านก๋วยจั๊บต่อมานาง
สาววิพาเนี่ยนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่ร้านแล้ว
ลงไปคุยกับเฮียชัยดูเหมือนทั้งคู่จะมีปากเสียงกัน
ฮะนางสาววิภาวิ่งหนีออกจากร้านโดยมีเฮียชัยวิ่ง
ตามไปพร้อมปืนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนางสาววิภาก็
พยายามจับปืนเอาไว้จนมันลั่นถูกนิ้วเจ็บ เมื่อช่วง
บ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
แล้วนะครับแล้วก็เป็นปืนปากกาครับหนึ่งกระบอกปลอกกระสุน
ปืนขนาดจุดสองสองหนึ่งปลอกด้วยกระสุนขนาดจุดสองสอง
อีกสามนัดอยู่ในกระเป๋ากางเกงข้างซ้ายครับ แล้วก็
มีมีดด้วยนะยาวเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนติเมตรรวม
ด้ามโอ้ยาวนะครับอยู่ในถุงพลาสติก ควบคุมตัวได้ที่ริม
ถนนกาญจนวนิชห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลเมตร
ก็แจ้งไปสี่ข้อหาพยายามฆ่ามีปืนยิงปืนแล้วก็พก
อาวุธก็คือมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดย
ไม่มีเหตุอันควร ส่วนสาเหตุเนี่ยพันตำรวจเอกชาติ
ชายชนะสิทธิ์ผู้กำกับการสพคลองแงะเปิดเผยบอกว่า มัน
มาจากนางสาววิพาเนี่ยค้างชำระเงินกู้หนึ่งหมื่นบาทนาง
สาววิพาบอกว่าจ่ายแล้วจ่ายแล้วแต่ให้กับลูกชายของเฮีย
ชัยก็เลยมีปากเสียงกันจนเฮียชัยเนี่ยยิงหนึ่งนัดผู้
ต้องหาให้การรับสารภาพครับ เนี่ยค่ะเอ็นนิ้วนาง